มีเรื่องระทึกเกิดขึ้นกับรถเครนอีกแล้ว

วันนี้เนี่ยเป็นสถานที่เกิดเหตุอยู่ใกล้
ห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทราด้วยค่ะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถเครนนะคะ

และล่าสุดก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะคะ
แต่ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหใครเห็นก็ตกใจ
เพราะว่ามันกลางถนนกลางเมือง
นี่มันคือคือปิดช่องจราจรไปเลยนะครับ
ฝั่งที่จะไปกิโลแปดเนี่ยครับผมดูภาพได้

ไฟเนี่ยมันไหม้รถเครนอยู่นะคะ
ก็ต้องไปล่ะค่ะทั้งดับเพลิงกู้ภัยนะคะ
อยู่ตรงถนนลามอินทรานะคะ
ไฟไหม้รถเครนอยู่เกาะกลางถนน
กลุ่มควันเนี่ยดำอย่างนี้เลยค่ะ

ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งควบคุมเพลิงได้แล้ว
ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ

รวมถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ด้วย
วันนี้ถ้าใครผ่านไปในบริเวณนั้น
เห็นกลุ่มควันสีดำการจราจรติดขัด

ไฟมันไหม้รถเครนอยู่ที่เกาะกลางค่ะ